เมื่อคืนเนี่ยคนหลากหลายคนเนี่ยนะฮะเขาไปไหว้ราหูกัน
แต่มีผู้ชายคนหนึ่งนะสักประมาณเที่ยงคืนได้
ไปก่อเหตุเอาหนังสติ๊กเนี่ยไปนั่งไล่ยิงรถชาวบ้านเขาอยู่พัทธลุงนู่นนะฮะ
ชาวบ้านเห็นก็โทรไปแจ้งกู้ภัยมาช่วยกันจับ
มันเอาปางนู่ปางนู่ไปยิงภาษาใต้คือปางหนูนะ

กู้ภัยเข้าไปเจอเป็นผู้ชายอายุสักประมาณยี่สิบปีได้คุณผู้ชม

เขาก็ลักษณะเหมือนคุ้มครั่งแล้วครับ
ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมาหรือว่ายังไงนะฮะ
ไปดูภาพนาทีที่เขาไปเจอนะครับ

ผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นผู้ชายอายุสักประมาณยี่สิบปีครับ
ใส่กางเกงยีนขาสั้นนี่นั่งอยู่เนี่ยฮะ
ตรงเนี้ยแหละครับนะฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเที่ยงคืนนะฮะ
ของเมื่อคืนนี้ตำรวจสพเมืองพัทธลุงเนี่ย
นำรถยกตำรวจทางหลวงชุด เฉพาะกิจใต้ว่าพัทธลุงนะฮะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยพัทธลุงรับแจ้งว่ามีผู้ชายคนนี้คุ้มครั่ง
นะไปถือหนังสติ๊กอยู่บนถนน ถนนสายอภัยบริลักษ์นะฮะ
บริเวณปากทางเข้าวัดชัยชนะสงครามเขตเทศบาลเมืองพัทธลุง
ก็เข้าไปตรวจสอบนี่ในวงกลมสีแดงแดงเนี่ย
วิ่งกันไปวิ่งกันมาผู้ชายคนนี้พยายามวิ่งเข้าหาด้วยนะครับ
แถมยิงหนังสติ๊กหรือว่าปางหนูเนี่ยปางนูเนี่ยนะ
ภาษาใต้ปังนู่ปังนู่เนี่ยนะฮะยิงใส่รถเจ้าหน้าที่ด้วย
นะฮะก็เสียหายกันไปแหละครับนะเล็กน้อยก่อนที่จะวิ่งหายไปในชุมชนอภัยบริลักษ์ซอยเจ็ด
แล้วก็วิ่งเข้าไปตามหาร่วมชั่วโมงเนี่ยก็ไม่เจอตัวแล้วฮะ

ไปตรวจสอบริมถนนไปพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้า
สีขาวดำทะเบียนหนึ่งกไก่คละครังสี่หนึ่งสามหก
ทะเบียนพัทธลุงนะไปจอดอยู่ในจุดเกิดเหตุ

ครับนะไปเจอซ่อนอยู่ในเขาเรียกว่าด้านหน้าของรถจักรยานยนต์หลายก้อนเลย
ก็คาดว่าเป็นของผู้ชายที่ก่อเหตุก็เลยยึดรถเอาไว้ก่อน
ตอนนี้เดี๋ยวประสานให้ญาติมาสอบปากคำ
แล้วก็มารับทราบต่อไปว่ามีการไปก่อเหตุแบบนี้
เมืองต้นยังไม่รู้ว่าไปเสพยามาหรือเปล่า
หรือว่าไปคุ้มครั่งจากอะไรเดี๋ยวเราตรวจสอบก่อนนะครับ